กับเรื่องราวดีบอกเลยว่าไม่เลื่อนแล้วค่ะเพราะว่าโควิดมันหลายระลอกเหลือเกินนะคะ
สำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะคุณจักรจันทร์อคัมซิรินะคะนี่แหละค่ะ
แล้วก็แฟนนุ่มเนาะคุณไฮโซเคนั่นเองนะคะ
หน้านี้เนี่ยมีเรื่องให้ต้องลุ้นกันหลายระลอกเลยทีเดียวสำหรับเส้นทางความรักของนางเอกสาวคนสวยจักรจันทร์อคัมซิริค่ะ
ฝ่ามรสุมหนักถาโถมเข้ามาหลายต่อหลายครั้งและในที่สุดเธอก็มีวันนี้ค่ะ
วันแห่งความสุขสวยจริงนะบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีกับคุณจักรจันทร์และคุณเควัฒนาด้วยนะคะ
ทำกลางคนใกล้ชิดแล้วก็ครอบครัวเท่านั้นนะคะโดยเจ้าสาวป้ายแดงนี้นะคะ
ส่วนทางเจ้าบ่าวเนี่ยก็มาในสูตรสีเบรดนั่นเองค่ะหล่อมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่าหล่อสุขุมมาดนุ่มของจริงเลยนะฮะซึ่งเดิมทีนี้นะคะ
คู่นี้เขาจะมีพิธีมงคลสมรสแล้วก็งานฉลองมงคลสมรสด้วยแหละ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดอย่างที่รู้กันตอนนี้ก็ต้องเลื่อนพิธีดังกล่าวออกไป
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สอดคล้องตามมาตรการของภาครัฐนั่นเองนะคะ
แต่ว่าพิธีรีตองแค่นี้ก็อบอุ่นมากแล้วก็เป็นวันดีของทั้งคู่จริงนะครับคุณผู้ชม
และแน่นอนเราไม่รู้เลยจริงว่าไอ้โควิดเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่แพลนอะไรต่อก็ยากอะค่ะ
อย่างคู่ของคุณหญิงรัฐาค่ะขึ้นภาพมาได้เลยนะคะนี่คู่นี้ก็น่ารักมากเหมือนกันนะคะ
กับแฟนหนุ่มคุณตุลตุลยเทพค่ะความรักของทั้งคู่นะคะสุขงอมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคบหาดูใจกันมานานกว่าสี่ปีค่ะ
งานนี้ค่ะบวกลบคูณหารแล้วทั้งคู่ไม่ขอเลื่อนแพลนวันสำคัญเช่นเดียวกันก็มีการควงกันมั่นแล้วก็จดทะเบียนสมรสอย่างเรียบง่าย
น้อยแต่มากเรียบแต่โกค่ะท่ามกลางครอบครัวของทั้งคู่เท่านั้นเองนะคะ
ร่วมกันเป็นสักขีพยานรักเมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ
ส่วนอีกคู่ค่ะขอแต่งต่อไม่รอแล้วนะเหมือนกัน
สำหรับคู่ของพี่จิ๊บวัสสุกับแฟนสาวรุ่นน้องคุณจ๊ะจ๋าพิมรตาค่ะ
คู่นี้หลายคนบอกว่าเล่นใหญ่เหมือนกันแต่ก็เป็นเล่นใหญ่แบบส่วนตัวนะ
จดทะเบียนกันแบบเรียบง่ายแลกแหวนแทนใจกันไปค่ะ
บนเครื่องบินเจ็ตเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังจากที่คู่นี้เขาโดนโรคเลื่อนมาเต็มสองปีเลย

ส่วนคู่นี้ค่ะยังไม่แต่งแต่ก็มั่นกันเรียบร้อยแล้ว
สำหรับนักแสดงพิธีกรสาวคุณจอยชนทิชาค่ะ
ควงคุณโต้งปัญญศักดิ์แฟนหนุ่มนอกวงการ

ฝ่าโควิดเข้าพิธีมั่นกันไปเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนงานแต่งยังเลิกเดิมคือปลายปีนี้นะคะ
คือช่วงมั่นเตยผ่านไปแล้วตั้งแต่กุมภาใช่ไหมคะ
อันนั้นคือคนน้อยอยู่แล้วประมาณแค่ร้อยคน
แต่แขกมาแบบประมาณหกสิบงานแต่งคือจอยจัดปลายปี
ก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีว่าตอนนั้นจะเป็นยังไง
หลังจากนี้อาจจะได้มีการฉีดวัคซีนกันแล้ว
แล้วก็สถานการณ์ต่างอาจจะดีขึ้น

ก็ดูเอาตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงกันไปตามความเหมาะสมแล้วกันนะคะ
แบบนี้ก็อบอุ่นดีน่ารักดีนะคะ